เอามาดูเรื่องของแก๊งทวงหนี้โหด
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่พระนครศรีอยุธยาค่ะมาทวงเงินแม่
แม่ไม่มีเงินให้ยังเก็บเงินไม่ได้ไปรุมทำร้ายลูกชายค่ะ
ฟันกลางหลังเย็บไปกว่ายี่สิบเข็มแล้วเขาอุ้มลูกอยู่อะ
เด็กก็ได้รับบาดเจ็บได้รับลูกหลงไปด้วยค่ะเด็กสามขวบ
นี่ค่ะนี่คือเหตุการณ์ที่นางสาววราพรจันแปลงเงินอายุยี่สิบสองปี
ไปร้องเรียนกับผู้สื่อข่าวบอกเธอถูกแก๊งทวงหนี้โหด
ตามมาทวงหนี้แม่พอแม่ไม่มีเงินให้ก็ไปมีปากเสียงกับพี่ชาย
แล้ววันดีคืนดียกพวกมาเอามีดฟันกลางหลังแบบนี้ค่ะ
นี่คือเหตุการณ์วันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมประมาณ สิบหกนาฬิกาห้าสิบห้านาทีนะคะ
นายพานุวัฒน์เนี่ยซึ่งเป็นพี่ชายของคุณวราพรเนี่ยยืนอุ้มลูกอยู่หน้าบ้าน
แล้วหลังจากนั้นในแบงค์เนี่ยนะคะพร้อมกับพวกรวมห้าคน
ซึ่งเป็นคนเก็บเงินกู้ลงมาจากรถเอามีดมาแทงนายพานุวัฒน์จนบาดเจ็บ
ลูกสามขวบที่อุ้มอยู่ก็ถูกลูกหลงไปด้วยค่ะ
เธอก็เลยไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้าน
แล้วก็จะแจ้งข้อหาบุกรุกนะคะกับคนเหล่านั้น
พวกนั้นก็หลบหนีไปขึ้นรถไปนะคะ
นายพานุวัฒน์เนี่ยญาติต้องพาไปส่งโรงพยาบาลนะคะ
เหตุการณ์นี้มันสืบเนื่องมาจากเมื่อสองสัปดาห์ก่อน
แก๊งเงินกู้มาเก็บเงินแล้วก็เกิดมีปากเสียงกันกับสองพี่น้องนี่แหละค่ะ
แล้วเขาบอกหลังจากนั้นเนี่ยตอนดึกก็จะมีผู้ชาย
เป็นชายชะกันกว่ายี่สิบคนเนี่ยมาด้อมมองที่บ้านอะนะคะ

พอสายตรวจมาคนกลุ่มนี้ก็ไป
แล้วอย่างนั้นค่ะขับมาวนมาดูทุกวัน
โอ้โหคนก็อยู่กันอย่างหวาดระแวงนะคะ
เขาบอกขับรถมาลักษณะเหมือนกับว่า
จะวนมาดูพี่ชายจนกระทั่งสุดท้ายเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นค่ะ
ไปแล้ว แล้วหลังจากตอนนั้นประมาณสี่โมงเย็นเขาก็หายไปเลยเขามาอีกทีคือสี่ทุ่มเขามากับพวกประมาณยี่สิบกว่าคน มีมีดมีปืนมีไม้มาหมดเลยค่ะพี่ คือมามาเหมือนปิดซอยเลยค่ะพี่หนูก็เลยโทรแจ้งสายตรวจเข้ามา พอสายตรวจมาพวกเขาก็ไป
หลังจากวันนั้นเขาก็มาวนดูพวกหนูแบบทุกวันนะคะพี่
แต่คือเขาเปลี่ยนรถมาเราก็จำไม่ได้ว่าเขาคือใคร
จนมากระทั่งวันที่เกิดเหตุที่เขาฟันนะคะ

แล้วพวกเงินกู้ห้าคนก็คือจะกูเข้าไป
แล้วเพื่อนบ้านเขาบอกว่าอย่าเข้ามานะ

พวกเขาก็เลยขึ้นรถแล้วก็ออกไปหนีออกไปค่ะ
คนที่ฟันนี่คือคนเดียวหรือว่ายังไง
คือฟันคนเดียวแล้วก็ลุมต่อยอีกสี่คน
นางเตือนใจโตมิเฉลิมนะคะซึ่งเป็นแม่
บอกว่าเขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าเขาไปกู้เงินนอกระบบมา
บาท นานแล้วนะคะตั้งแต่ปี สองพัน
ช่วงนั้นน้ำท่วมนะคะแล้วแก๊งนี้เนี่ยก็ขับรถ
เก็บดอกเบี้ยวันละร้อยวันละร้อยหนึ่งร้อยบาททุกวันค่ะ
คือถ้าคิดเป็นดอกเบี้ยก็ตกร้อยละเจ็ดสิบอะนะคะ
คือลูกทั้งสองคนตอนนี้พอเจอเหตุการณ์แบบนี้
ไม่กล้าออกจากบ้านเลยค่ะกลัวว่าแก๊งทวงแก๊งทวงหนี้แก๊งเงินกู้โหดเนี่ยจะ มาดักรุมทำร้ายอีกก็อยากจะให้ตำ ครับ
รวจช่วยตามแก๊งนี้แล้วก็ดำเนินคดีด้วยค่ะ
เนี่ยค่ะเด็กก็พลอยได้รับลูกหลงไปด้วยนะคะ